มีรายงานข่าวแจ้งมาว่ามีคนร้ายจี้เครื่องบินโดยสารของลิเบีย
ให้ไปจอดที่มอลต้านะคะแล้วก็มีการขู่ระเบิดเครื่องบินด้วย
เที่ยวบินเส้นทางในประเทศของลิเบีย
ซึ่งภายในมีผู้โดยสารและลูกเรือ หนึ่งร้อยสิบแปด คน
ถูกคนร้ายที่ตามรายงานเนี่ยบอกว่ามีสองคนค่ะจี้เครื่องบิน
ให้ไปลงจอดที่ประเทศมอลต้ารายงานบอกว่าคนร้ายมีระเบิด
แล้วก็ขู่จะระเบิดเครื่องบินลำนี้ด้วย
นายกรัฐมนตรีของมอลต้าทวิตข้อความ
ยืนยันว่าได้รับรายงานเหตุการณ์นี้แล้ว
และหน่วยงานด้านความมั่นคงของมอลต้าได้ประจำการ